คุณผู้ชมฮะเวลารถเสียเราก็ต้องระวังนะ
แม้ว่าเราจะเข้าไหลทางแล้วก็ตามฮะแต่ทีนี้รถที่ตามมาอย่างรถบรรทุกเนี่ย
เบรกไม่ทันครับชนท้ายเข้าให้อีลุงตุงนังจนเกือบจะไปชนอีกคันด้วยนะฮะ
เอาไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถบรรทุกกันนะครับ
ยท้อจนถอดใจ น้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดเกือบตาย ต้องสู้กันต่อไป เพื่อคนข้างหลังต้องสบาย ยังมีแรงก็ต้องสู้กันไป นะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถบรรทุกนะครับ
บันทึกนาทีที่รถกระบะคันหนึ่งคือเขาจอดเสียอยู่เลนซ้ายนะฮะ
เปิดไฟฉุกเฉินแล้วแต่มันเป็นช่วงทางโค้งไงคุณ
แล้วก็ระยะกระชั้นชิดไม่มีอะไรเตือนฮะ
ทำให้รถบรรทุกไม่เห็นคือไม่ได้จอดไหลทางด้วย
ตอนแรกผมนึกว่าเจาะไหลทางไม่ไหลทางนะ
กลางถนนเลยอะ จอดอยู่กลางถนนเลยแบบนี้นะครับ
รถบรรทุกไม่รู้ว่าคันนี้เสียหรือจอดทำไม
มันกระชั้นชิดด้วยจนชนท้ายเขาให้นะฮะ
และรถกระบะคุณเมื่อถูกแรงกระแทกพุ่งไปเลนนู้น
รถที่ตามหลังรถบรรทุกมาอีกคัน
ซึ่งจังหวะนั้นกำลังแซงรถบรรทุกพอดี
ก็เกือบขิดเหมือนกันเนี่ยอุดหวิดเหมือนกันนะครับ
เจ้าของรถบรรทุกนะฮะและเป็นคนขับรถบรรทุก
รวมถึงเป็นเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถนี้ด้วย
บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะรถของเขาก็พังเสียเวลา
ขาดรายได้ในการทำมาหากินเลยนะครับ
ส่วนคนขับรถคู่กรณีก็คือรถกระบะคันนั้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่สามสิบของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ
ก็ดูจากเวลาของกล้องหน้ารถนะฮะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดความเห็นแบบนี้
บอกว่าทางนู้นเมาจริงหรือเปล่า
อยากให้ตัดคลิปมายาวกว่านี้หน่อย
ลักษณะการขับกันมาตั้งแต่ไกลเป็นยังไงบ้างนะครับ
แล้วเขาบอกบางคนบอกโอ้โหดีนะที่
ถ้ารถเสียจริงแล้วคนขับรถกระบะเนี่ย

ไม่งั้นถูกอัดถูกก๊อปปี้เลยนะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ตำหนินะครับบอกว่ารถเสีย
ต้องจอดรถไหลทางเปิดไฟฉุกเฉิน

สียเลย มันจะจอดไหลทาง ไม่ทันใช่ไง ไม่ได้

เห็นข่าวแบบนี้เข้าใจประสบการณ์ตรงของตัวเอง